ไม่ใช่ไม่ใช่ละครังซะหน่อยคุณผู้ชม

นักร้องเสียงคุณภาพอย่างคุณเอ๊จิลากร

แต่ตอนนี้คัมแบ็คมีผลงานดังเปรี้ยงป้าง
สุขสรรค์มากมีสมาชิกคนใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วย

น่ารักมากเลยนะคะดิฉันเก็บภาพมาฝากนะคะ
พร้อมบทสัมภาษณ์เล็กน้อยนะจ๊ะเชิญชมกันได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐโอกาสพิเศษสุดเลยนะคะ
มาบุกถึงบ้านพี่เอ๊ะจิรากรเลยค่ะ

ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่

อันนี้ค่ะคุณค่ะช่วยแนะนำภรรยาสาวสวยคุณหน่อยได้ไหม

คุณชมพู่วรัญญานะคะ

ครับผม

นอกจากนี้นะคะอันนี้ต้อนรับสมาชิกใหม่เลยใช่ไหมคะ

เดี๋ยวแนะนำสมาชิกใหม่กันหน่อยได้ไหมคะ?

รดา

ความรับผิดชอบมันโอ้โหเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน

ภรรยาเป็นส่วนสำคัญกำลังใจมากเลย
มีคำพูดหรือว่าสถานการณ์อะไรที่มันทำให้แบบว่า
โอ้โห คนนี้แหละที่จะเราเนี่ย

ตอนนั้นตอนคุณตอนแรกๆที่รู้จักกันนะฮะ
รู้สึกว่าตอนที่เรารู้สึกว่าสับสนหรือว่า

อืม อะไรที่มันทำให้เรา
เขา เขาดูแลตัวเองได้ดูแลเราได้

เราก็อยากจะมีชีวิตที่มันแบบว่าพร้อม
ที่มันแบบว่าเออไม่ได้ลำบากมากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรง นี้พี่มีความรู้สึกยังไงบ้างอืม
ที่ผ่านชีวิตกันมาที่คบกันมาเนี่ยค่ะ

ถึงแม้ในช่วงดาวที่เขาจะงานน้อย
แต่ลูกกับครอบครัวก็ไม่เคยลำบาก
เพราะว่าคือเขาก็ดูแลเราแบบว่าอย่างดีมาตลอด
แต่โอเคเหมือนถ้าช่วงไหนที่งานน้อย
ทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าเราจะต้องประหยัดลงนะ
จากอย่างที่เรา เคยทานข้าวนอกบ้านกันได้บ่อยๆ ไม่มี limitอืม
แต่โอเคตอนนี้คุณพ่องานน้อยนะ

เราก็จะใช้ชีวิตนอกบ้านกันน้อยลง

สิ้นเปลืองก็จะอยู่บ้านกันมากขึ้น
มันก็จะเปลี่ยนไปในแบบนี้มากกว่าไม่ได้ว่าลำบากขนาด ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณคะคุณโชคดีมากที่มีภรรยาเข้าใจทุกช่วงชีวิตของคุณเลย ใช่ไหมคะ

วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอแล้วก็ครอบครัวมากเลยนะคะ
ที่ให้เรามาเยี่ยมถึงบ้านมาบุกถึงบ้านมาเจอน้องๆด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ